เจ้า
วัสดีครั บ สวัสดี ค่ะ

วันนี้บอกเลยว่าเรากลับมาด้วยพลังงานที่ล้นเหลือ
คือต้องบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาในวันนี้ของเรานะคะ
คือดิฉันก็คือขนลุกเพราะว่านางคือ queen ของ TikTok ค่ะ

อ่า แล้ว energy เยอะมาก
เราสามคนบวกกันจะเท่าเขาหรือเปล่า
ใช่ และที่ฉันรู้มาไม่ใช่แค่ TikTok แล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้นางเป็นหนึ่งตองอูใน Clubhouse แล้วด้ว

แล้วคือเข้าไปแค่แบบประมาณสามนาทีอะคนเต็ม เพราะว่าใน โอ้ย มีสา

เอางี้ดีกว่า เรามา เจอกับ เขาเลยดีกว่าค่ะ น่า กลัว
พี่นุ้ยสุจิราค่ะ ตามตามตามตาม
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด อ้าวหยุดเถอะแม่หยุดเถอะ ไม่แล้วเมื่อกี้

เมื่อกี้พี่บอกว่าอ๋อไปนี้ไปนี้ ไม่เพราะว่า
พี่นานตันตีออกเพราะว่างไม่เหล้าเหงาช้วยไปเล่ะที่บ้าน
ที่บ้าน เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้มาที่จัดจ้านย่านวิภาแล้ว เรา ค่ะ

จะบอกว่าตอนนี้มันมีเพลง มัน
เป็นเพลงของรายการของเราเอง

ก็คือใครๆก็ทำได้ถ้าดูจัดจ้านย่านวิภา อ่า

เอาได้ มา มา พร้อมแล้ว เดี๋ยวขอโทรศัพท์ก่อนนะฮะ
เอามา ถ่ายไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ คะ โอเคพร้อมแล้วเพลงมาเออ อ๋ออันนี้ คือทำคอนเทนต์ จริงจัง อ่าเอาเนี่ย
อ๋อ ไป เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้าหน้า

ถอยหลังเต้

ไปเผินไป

เ

มาแล้วหัว

เขารอจังหวะเขารอจังหวะ
น่ากลัวมาก ไป ไป ไปไปไปไปไปไป โอ้ ไปไปมา แล้ว มา แล้ว
วันหนึ่งคุณทำไม่ต่ำกว่าสามคลิปดิฉันเห็น
แต่ว่าอยากรู้ที่มาที่ไปเมื่อก่อนเนี่ย

อยู่ดีทำไมถึงแบบเป็นดาว TikTok เลย

มาน่าจะเป็นเรื่องของตั้งแต่โควิด

ไปถ่าย location แบบเป็นทุ่งนา อ่า
ชุดที่ใส่ละชุดที่ใส่ ชุดมันได้ ทางมันมา

เป็นจุดเริ่มต้นของเมาคลีล่าสัตว์
แล้วก็คือไม่ใช่ว่ายอดวิวล้านสองล้านนะคะ
ตอนนี้ยอด วิวทะลุไป ยี่สิบไหร่ ยี่สิบ

แจกทานถ้าแจกทาน

มันออกมาหมด มันฆ่า
นี่เขามีเปลี่ยนฉากด้วยนะเขามีการตัดต่อ คือมันอยู่ดีๆมันก็คิดออกมาเองว่าเฮ้ยพี่ทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไป

เรารู้สึกว่าเวลาเราเราลงไปแล้วแหละ

ที่ว่า ขายของ ไม่ได้ตกงานอะไร อย่างเงี้ย อ่าฮะเออ ใช่

พอเวลามาดู TikTok นุ้ยหรือ

ไปร้านมาเนี่ยอีกอารมณ์กับที่เปิดดูเลยนะ
เหมือนกับขายของไปที่ร้านแล้วขายของไม่ได้

นี่นี่คือสิ่ง ที่ที่ตอ่ บแทนคนทำถามว่า ใช
ทุกคนถามว่าได้อะไรจาก TikTok ไหม

มาอยู่แล้วไม่มีไม่ได้คาดหวัง อืม ไม่ไม่ได้ไม่ได้หวังตรงนั้นแต่หวังแค่ว่า
เราจะสร้างความความสุข ให้ กับคุณ ผู้ชม สนุก ความสุข

โอ๊ยแต่ แม่หนูรู้แม่หนูรู้มาตลอดค่ะ ใช่
มีที่มามายังไงคะแฮชแท็กนี้ ที่มาเนี่ยเริ่มต้น

คุณสตแท่งทองเป็นคนคิดคำนี้ให้

ที่ว่าการอำเภอก็ยังได้เลยค่ะ

ว่าขนาดผู้กำกับผู้
ไหมไม่เต้นไม่เต้นปุ๊บคราวนี้เขา

ก็มีแบบมีมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ น่าจะประมาณแต่งเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร เขา ค่ะครับ

เล็งๆมองๆแล้วทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้ามาใช่พี่กิ๊กที่เป็นผู้กำกับพี่นุ้ยใช่ไหม
คะ คำถามคือ ทำไมไม่เต้น เฮ้ย
กับพี่นุ้ยอะคะ เออ โดนข้อคอรหานะใครไม่เต้นกับฉัน น่ะ เขา ก็เลยบอก ลูกสาวว่า ใช่ แล้ว หลังจาก นั้น เต้น ตลอดไม่ เพราะว่าเรา
เอางี้ดีกว่า
บังคับคนอื่นให้ทำคอนเทนต์มาเยอะแล้วนะคะ ค่ะ

จัดจ้านย่านวิภา เอาละค่ะ

ว่า เดี๋ยวนะ รู้เลยนะว่า เก้าสิบ

ขอถวายบังคมครับ
ก็น้องนุ้ย นะครับที่นักแสดงที่เก่งและมีพรสวรรค์มากครับเสียใจ
ในกองนี่บูพูดเลยนะครับว่าเป็นคนตั้งใจมาก

น้องเกรซแล้วก็น้องน้าหญิงนะฮะ
เพลง สบตาของแอนเดรียพี่ชอบมาก

รู้ไหมว่าใคร เฝ้ามองอันนี้ชอบ
เพลงนี้ขอ TikTok เพลงนี้นะครับจะขอติดตาม
หนู พี่ ป้อง นี่ ดูอายุพิธีกรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

ไม่ว่า

พอเพลงมานางส มาธิinner นางมาเลยนะ inner เลยนะ

ไม่เอาแบบเห็นเงา
ห้ามร้องห้ามร้องห้ามร้อง
แล้วก็ทำเป็นตาโดนฉีดโบท็อกซ์ข้างหนึ่ง
เป็นความสามารถขยับรูปหน้าบนใบหน้าได้ด้วย

แค่หันมาสบตาครั้งเดี
ได้ได้ได้ ได้ อะโอเคค่ะ เอามาจ้า เห็นเธอมานานรู้ไหม ไม่เคย มอง ใครที่ไหน ขอเพียงสัก ครั้ง แค่ หัน มาสบตาครั้งเดี ยว ก็พอ เออ เออ เออเออ อย่าร้อง อย่าร้องอย่าร้องเออ ห้ามร้องห้ามร้อง เอ อ ทำไมวะ เฮ้ย เอาจริงๆ ป่ะ อยากได้เพลงที่แบบมันกว่านี้หน่อยไหม ทำไม ทำไม ทำให้

สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยสุจิรานะคะ
พี่นุ้ยลองโชว์ความเป็นนางงามฉบับดั้งเดิม

เออ

ตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอย

เออจริง ทำได้หรือเปล่าตอนนี้

แบบนี้ เป็นอย่างนี้บอกแล้วเขาเป็นอย่างนี้มานาน

หน้าได้โดยพี่นุ้ยดีใจสุดชีวิต เพราะ
ปีนั้นที่ไม่ประกวดมีลูกท่านหลานเธอ
มีแบบคนนี้ก็จบด็อกเตอร์

นี่ หนูหมวยคนนี้

สิบแปด ก็ไม่คิดว่าจะได้ อืม
ค่ะ ปรากฏว่าเอาได้ขึ้นมา

อะ นางมัน มาก เออ เลยเป็นความดีใจ

หมายเลข เจ็ดสิบห้า ครับ นางสาวสุจิราอรุณพิพัฒน์ครับ แล้วจริงๆเวลาประกวดเกลียดอะ

ป่ะ ต้องทำให้เร็ว อะจบกันแล้วกับเรื่องทฤษฎี นางงามทำให้เร็วอืม อะ จดกัน

Challenge ต่อไป เลย มาเลยค่ะ คนต่อ ไปเลยดี กว่าค่ะ เธอทำไรฉันจ้ะ

จริงป่ะโอ้โห ผม ไปเจอที่ไหน
ไปร้องเพลงเขาเป็นนางสาวไทย

เสียงเพลงรอยยิ้มและท่าเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ครับผม
ถ้าเกิดว่าจะ battle TikTok พวกเราพร้อมนะ

อายในการแสดงนะฮะความรู้สึกความรักที่มีต่อคนแบบ

สามีของหอมยังไม่ให้เลย อืม วันนี้พี่มอสขอเลย จูบ โชว์กลางรายการได้ไหม นิดนึง ถูก อยากเห็นนะครับ สามีไม่เคยเห็นเลย อยากเห็น

แบบฝรั่งเศสเลยนะดึงมาดัง อ๋อ อ้าวอ้าว วิดีโอคอลสามีเราทำไมเราทำหน้าอย่างนั้น ล่ะแม่ ทำไมเราทำหน้าอย่างนั้นจูบผ่านวิดีโอ คอ ล นะ จูบผ่าน วิดีโอคอลได้ไหม เอ อ พี่หนุ่

บอกว่าให้จุ๊บสามี

จ๊ะ รักมากครับ เขารักมาก แล้วเขารักอ้าว
ห้าสี่สามสอง

นะจ๊ะ แม่จะเหมาทุกแอปไม่ได้นะแม่
หรือว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้เจอกับคุณผู้ เออ แฟนๆ

แล้วนุ้ยโชคดีที่ผู้ที่ติดตามเรา

ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราสนุกกับการที่เราจะ

เริ่มห้าทุ่ม เสร็จน่าจะประมาณ อ่า เสร็จ

มี กรุ๊ปเขามีมีพี่หนุ่มเนาะ อ๋อมีคนอื่น

สีพี่อ้นสีมีพี่นุ้ย

แล้วคนข้างในกี่คนอะ

จริงหรอเยอะขนาดนี้
ริงเหรอเยอะเยอะข นาดนั้น เลยเหรอ maximum แปดพันคนแล้วคือภายใน สาม นาที แปดพัน คน
แล้วคือห้องเต็มแล้วไม่สามารถเข้าไปฟังได้อะ
เหนือจากการเป็นเจ้าแม่โซเชียลทุกแอปพลิเคชันแล้ว

ตามนางไปกินนู่นกินนี่นางรีวิว ตลเออทำได้
ดีมาก คุณแม่คุณแม่ทำได้ร้านนี้อร่อยหมูปิ้ง

เขาบอกว่า เป็นชื่อรีวิวว่าค่ะ
นั่งตรงไหนรีวิวตรง นั้น ตรง นั้น
รายการนั่งตรงไหนรีวิวตรงนั้นมาแล้วนะคะ

ช็อกโกแลตราดหน้าเป็น Lindt นะครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินของอร่อย
และเป็น คนให้ เกียรติกับน้ำย่อยของตัวเอง ฮะ อ่า

ให้เกียรติน้ำย่อย

ต้อง อร่อย เราจะต้องอ้วนจากของอร่อยเท่านั้น
ใช่ เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นคนแบบนี้มาตลอด
สรรหาของกินแล้วด้วยความที่สามี
ก็ คือไลฟ์สไตล์เหมือนกันเออเออเออ

ของอร่อยเวลาที่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อะรีวิวก็เริ่ม

ที่เขาแบบเขาจะเริ่มขาย Delivery

เขาต้องผ่านตัวเองมา Delivery อะก็

นุ้ยก็คือนุ้ยจะมีแฮชแท็กอีกอันหนึ่งคือ

คะ เพราะฉะนั้นคือนุ้ยจะไม่ได้คิดตังค์ในการรีวิว อืม
นุ้ยเหมือนกับว่าอะนุ้ยเลือกแล้วว่าอันเนี้ยดีจริง
นุ้ยกินเองแล้วนุ้ยก็เลยจะบอกต่อ

เขาก็จะได้มีคน มีคนซื้อ ถูกไหม มาซื้อ

ก็คือแบบโทรมาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยเนี่ย
ตอนนั้นน่ะแย่แน่เลยแย่ทั้งครอบครัว
แล้วมีมีของที่ให้รีวิว
เช่น มีโถส้วม มีแปลกๆไหม

โหนแม่จะรีวิวยังไงโถส้วม

มาเป็นเม็ดๆเลย อย่างเงี้ยหรอมันก็ไม่ได้

คือมันอะไรมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันน่าจดจำ

หนึ่งเราจริงใจแล้วสองอร่อยเรา
ดันไปตรงกับความอร่อยของคนส่วน ใหญ่ คน ส่วนมาก ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนกับว่าเออถ้ากินสไตล์เดียวกับนุ้ยเนี่ย อืม
ก็เชื่อนุ้ยได้เลย เพราะว่านุ้ยดูทั้งความสะอาด
ดูทั้งเรื่องวัตถุดิบทุก อย่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก่อนที่จะรีวิวก็คือเราเป็นคนเหมือนการันตีให้เขาอะ ครับ อืม

เนี่ยเขาเชื่อเราเลย เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นหน้าที่ของเราที่เราอืม

ให้รีวิว มาดูกันดีกว่าว่า ของสิ่ง นี้คืออะไ ร อะไรอะเปิดจะหนึ่งอะพี่นุ้ย เปิด เปิดเองเลย เปิดเองเลย และรีวิวนะไม่ไม่ เป็น สิ่งไม่มี ชีวิตไม่มีไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง ไม่มีไม่มีชีวิต เฮ้ยได้ข้อมูล มาจากสามีใช่ไหม ทา อันนี้คือ อะไรอะคะ เนี่ย ทำไมแล้วทำไมทา โก้ อาหาร เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ทาโก้

คือถ้าไปห้างเงี้ยก็จะต้องมองหาอาหารเม็กซิกัน

สูมเข้าไปนะคะด้วยความจริงใจ

มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ อะ อะ อ้าวอ้าวอ้าว มันเลิศ อะ ไม่ปกติปกติเขา เป็นคนกินคำ ใหญ่ๆนะ นั่งนั่งนั่งนั่ง

บ กิน อ้าตายแล้ว นี่ดิฉันไม่เชื่อ กินคำใหญ่ๆ กับที่รัก

อยู่นะ ไม่ได้ ได้เพียงแต่ว่าถ้าให้ทานทุกวันมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน

ตัวเนื้อไก่เขาเนี่ยจะมีความชุ่ม
แล้วก็มีซอสอะไร

เป็นร้านที่แบบคนกินเยอะมาก ร้านนี้ขายดี ร้านนี้ขายดี

อันนี้ ต้องดู เองว่า ใหญ่กว่า เดิม
เป็นอะไร ให้รีวิวได้

จะเล่า ความจริง ให้ฟังเอาไหมคุณผู้ชม เล่า สิ
เรื่องของเรื่องคือเขาเนี่ยทางรายการเนี่ย

รองเท้าของนุ้ยเนี่ยมาออกรายการ

เฮ้ย แต่ อ่าอ่า แต่
แต่ตั้งแต่เช้า

เธอเปิดกล้องวงจรปิดย้อนหลังให้ฉันดูสิ

ยังไม่เห็นภาพ ปอนก็แบบว่าอะเหรอเหรอ
เออทำไมอะเฮ้ย
ทำไมไม่กระตือรือร้นเลยอะมีใครเข้ามาในบ้านอะ
มาเอา รองเท้าไปนะ รองเท้าฉันไป

ตอบว่า เออ เออ

ไม่แล้วทำไมถึงต้องเป็นสองคู่นี้ต้องถามทีมงานอะ

แล้วจะใส่รองเท้าหัวแหลมอะมันไม่ค่อยได้ ค่ะ

ที่สามีเนี่ยเลือกที่จะให้เอามาในวันนี้
เพราะว่า ราคาคู่แรก ต่างจากคู่ที่สอง อืม กับคู่ที่สอง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย
เพราะวันนั้นเดินไปเจอร้านร้านหนึ่งเป็นร้านแบบขายมือสอง ค่ะ
ของคนญี่ปุ่นที่มาอยู่ในเมืองไทยแล้วเขาจะกลับอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยเหมือนกับว่าเอามาวางขายในราคาที่แบบครึ่งราคา อืม
เฮ้ย ทำไมคู่นี้

แล้วอันนี้ซื้ออะไรสองหมื่นปลาย

นี่แหละก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเนี่ย

จัดจานยานวิภา
เอาล่ะ มาคุยกันต่อว่านอกจากที่
คุณนุชจิราจะเป็นเจ้าแม่แอปพลิเคชันต่างๆแล้วนะคะ อ่า
สิ่งหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อ เลยจริง ๆ คือเหนื่อยเหมือนกันเนาะ

เปิดสำนักดูดวงได้เช่นเดียวกันค่ะ
เฮ้ยจริงวะเนี่ยพี่ ไม่มี

แนวแบบว่าขอพรอะไรอย่างเงี้ย

คือหลาย ๆ คนเนี่ยเหมือนกับว่ายุคนี้สมัยนี้

บางคนก็อาจจะแบบลืมๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เรายังเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยอยู่
คือศาสตร์ของธรรมชาติดูช่องลมการหมุนเวียนลมของลมในบ้านทิศทางรับได้สิ่งดีเข้ามา
แต่เผอิญว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไปซื้อบ้าน ต่อจากเจ้าของบ้านเดิมแล้วทำให้ได้รู้ศาสตร์ศาสตร์นี้ขึ้นมาก็คือตลับเมตรฮวงจุ้ย ครับ

เป็นตลับที่จะต้องวัดทุกอย่างโดยเฉพาะโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงาน
เพราะว่าเลขโต๊ะเนี่ยจะตกตัวไหนเนี่ยมันมีผลกับตัวเรา
กว้างแปดนิ้ว ยาวสิบหกนิ้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อะไรอย่างเนี้ย แปดเดี๋ยว คิดไกลไม่ได้เลย
กว้างแปดนิ้วมึงวางหนังสือยังไม่พอเลย ก็เลขแปดมัน เลขดีมัน แล้วแต่

เพราะว่าในในหนึ่งตลับเมตรนะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันจะมีตัวแดงกับตัวดำ
ถูกปะตัวดำตัวดำคือตัวตกที่ไม่ดี
บางทีคือตกแบบว่าศูนย์สิ้นคดีความอะไรอย่างนี้
ถามว่าตัวแดงกับตัวดำเราต้องดูเพื่อให้เหมาะกับเรา
จริง ๆ แล้วมันจะมันจะเป็นแบบสีแดง อ่า

เราก็จะต้องเอามาตรวจดูว่าเวลาที่โต๊ะเรากว้างประมาณเนี้ย

ถ้าประตูบ้านตกปากเสียงอย่างเงี้ย
ก็แปลกที่คนในบ้านมันจะชอบแบบว่า

แล้วแต่ความแบบเหนื่อยของแต่ละคน

เพราะว่า เราเชื่อว่าหลักของเลขศาสตร์ตรงเนี้ย อืม

อาจจะไม่ได้แบบ ผลแบบโอ้โหเยอะมาก อ่า
แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยยามที่เราดวงตกเนอะ
ตรงเนี้ยอย่างน้อยๆเขาก็ ไม่ได้ดึง เรา มันจะช่วย

เพราะว่าเราเรามีฮวงจุ้ยที่ดีรองรับไว้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเขาก็มีเป็นเป็นเป็นแผ่นกระดาษมาเลยค่ะ
ว่าตัวเนี้ยแปลว่าอะไร
อย่างเช่น ตัวแดงบางคนเขาก็แบบว่าซื้อตลับเมตรมาใช่ไหม

เพราะอย่างนุ้ยเนี่ยบ้านนุ้ยเนี่ยโต๊ะกินข้าว อืม
ถือว่าเป็นอีกโต๊ะหนึ่งที่เป็นโต๊ะสำคัญ
ที่ทุกๆคนต้องดูและต้องเอาไปวัด

เพราะเรากินข้าวสามมื้อ ถูกไหมฮะ ฮะ
เราจะนั่งอยู่ตรงเนี้ยใช้เวลากับเขาอะค่อนข้างนาน
แล้วเป็นห้องที่สำคัญของบ้าน

เพราะ ฉะนั้นเราต้องให้เลขโต๊ะตรงนี้ เป็นเลขที่ดีครับ ดีที่สุด
นุ้ยเคยเจอโต๊ะที่ที่มาพร้อมบ้านเนี่ยค่ะตกสีแดงจริง
แต่พอไปเห็นไปเห็นคำแปลก็คือได้ลูกชาย
นั่นหมายความว่าถ้านุ้ยกับปอนไม่มีลูกแล้ว
คือเราบอกว่าเราพอแล้วเรามีแค่สองคน เราพอแล้ว อืม

นั่นหมายความว่าปอนจะ ต้องไปมีเมียอีกคนนึง ไปมี คนอื่น

ซึ่งเคยมีบ้านบ้านหนึ่งก็คือเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วเขาก็ไม่เชื่อจนเหมือนกับเหมือนกับพลังอะ
พลังดึงดูดให้ยังไงก็ต้องมี

เพื่อที่จะมีลูก ให้ได้ ให้ได้ ตาม
มันตก อะไร อย่างนั้ น เอา โทรศัพท์มาadd ไลน์พี่นุ้ยหน่อย
มันมีขายทั่วไปเลยค่ะ

แต่ว่าต้องดูเทียบเทียบตัวอักษรจีนให้ดีนะ
ว่าตกอะไร เช่น สมมุติถ้าเราทำทนาย โอ้ย

เพราะว่า ถ้าคุณเป็นทนายคุณไม่มีคดีความ เออ

แล้วพี่นุ้ยหนัดขนาดไหนหมายถึงว่าดูทุกอย่างเลยไหม
ก็วัดประตูเข้าบ้าน วัดประตูรั้วอ่า
วัดโต๊ะกินข้าว อืม

แล้วถ้าสมมติแบบว่าประตูมันไม่เป๊ะพี่ทำไงทุบเลยไหม

อมันจะอยู่แล้วเย็นๆเวลาเวลาเราอยู่บ้านอะ

อยู่แล้วอยู่แล้วเย็นๆอย่างเงี้ย

เรื่องบางเรื่องที่แบบว่ามันเรื่องเล็กจังเลย

แต่ว่าบางบางคนอาจจะเหมาะกับฮวงจุ้ยบ้านนั้นนะ เหมาะ ค่ะ

ก็ต้องย้ายบ้านแทนที่จะทุบอะ
แล้ว ในกรณีที่ดิฉันกำลังจะต้องย้ายเรือนโอ้ย

ถ้าต้องไปอยู่ บ้าน ผู้ชาย่ อะพี่ เออ ใช

เราควรจะก้าวเท้าไหนเข้าบ้านเขา
ที่ทำให้เขาแบบอยู่กับเราตลอดไป อุ้ยน่า
มุ่งมั่นไปปะ แม่ว่าอย่างแรกนะ พนมมือแล้วก็เข้าทางแม่สามีเลย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ หรอ ผ่านทุกงาน เคยไปได้
ยินมา ว่าผู้หญิงควรจะนอนฝั่งขวา ให้ผ ว่า
ผู้ชายนอนฝั่งซ้ายแล้วผู้ชายเขาจะเชื่อฟังเราพูดมา จริงเหรอเออ เอ้ยแต่ ไม่แน่ไม่แน่นะ เพราะ ว่าปัจจุบันเนี้ย นอนอย่างนั้น แต่ แต่ไม่เคยรู้ศาสตร์นี้ แต่รู้อีก อืมอ้าว
ศาสตร์หนึ่งคือเดินข้าม คือแบบ ยังไง ข้ามสามีเหรอ คือ เฮ้ย ยังไงยัง ไงยังไง

ที่พื้นอย่างนี้ใช่ป่ะ เราก็แบบ วุ๊บเออ อ่า เดินข้าม เลยรอพี่ นี่ทุกวัน นี้คุณปอน คุณคุณปอนรู้ตัวยังคะทุกวันนี้ว่าเดินข้ามเพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆเดินข้าม เออ แล้วเราข้ามไหมไม่ แล้วทีนี้แล้วแล้วแม่พี่ ปอนจะเริ่มงงแล้วนะว่าที่

สึกมัน มันเออมันไม่ สบาย ตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบขนลุกวืดวืดวืดวืดวืดวืดใช่ไหมนุ้ยก็แบบว่านุ้ยก็เลยถามเจ้าของร้านอึดอัด อืมอืมอืม
เปล่าคะอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอกอะไรเงี้ย อืม อืม
นุ้ยก็บอกว่าหรอคะเออแต่เขาแบบ มากวนหนู มากเลยนะ คะอะไรอย่าง เงี้ย ด้วยความที่ เรารู้ เออ เออ
ทางเจ้าของร้านบอกเอ๊ะแต่ว่าแถวๆเนี้ยบังเอิญว่าถัดไปอีกไม่ไกลเนี่ย
จะมีมีเคยมีเหตุการณ์ ฆาตกรรมกันเกิด ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ ฆาตกร รม โอ้
ซึ่งเป็นข่าวดังอะไรอย่างเงี้ยนุ้ยก็แบบว่าเหรอคะอะพอพูดปุ๊บ
เราก็เลยเห็นภาพเป็นภาพผู้หญิงผมสั้น
เป็นภาพผู้หญิงผมสั้นเหมือนกับเขามาบอกเราบอกว่าเนี่ย
อยากให้เจ้าของร้านเนี่ยทำบุญเวลาทำบุญให้นึกถึงเขาด้วยได้ไหม
เดี๋ยวเขาจะมาเหมือนเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาคุยกับพี่ นุ้ยเลยเหรอ เออ มาเออเขาไม่ได้คุยกับนุ้ยค่ะ
แต่ ว่า มันมันเหมือนว่าอยู่ดีมัน มันเป็น มัน เออมันรู้ขึ้น มาเอง แต่เรา รู้สึก ว่าเขาต้องการจะสื่อสารอย่างนั้นมันวูบขึ้น มา เข้ามา อื
เงี้ยเออเขาเขาอยากให้เราพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
ไม่ได้รับดูนอกสถานที่นะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนแบบเดินไปแล้วเห็น ไม่ต้อง
เดินไปแล้วแบบทักแต่แบบไม่ใช่นะคะ แต่คือว่าเขาอาจจะอยากให้เราแบบช่วยจริง
หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ส่วนหนึ่งของของจิตเขาน่าจะยังอยู่ อืม
ตรง ใกล้ๆบริเวณนี้อะไร อย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกเนี่ยปอนเขาก็ไป search หา ตรงนั้น บริเวณนั้นอ่า
นุ้ยเห็นรูปนุ้ยก็บอกว่าใช่คนนี้แหละเพราะว่าผมสั้นเหมือนกัน
ถือว่าเอาบุญเนอะ ไม่ได้ไม่ได้อยาก ที่จะแบบว่ามาชวนเชื่อหรืออะไรนะคุณผู้ชม อื ม
แต่นุ้ยแค่รู้สึกว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงเช่น เดียวกันฉันใดฉันนั้น อืม
การทำความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นเหมือนกัน การ ทำความชั่วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นเหมือนกัน อืม
เพราะฉะนั้น เราควรจะต้องทำกรรมดีในทุกๆวันนะคะ นุ้ยก็เลยแค่บอกไป อืม ค่ะ
บอกว่าเออเนี่ยเขาเขาคงอยากให้ทำบุญให้เนอะเพราะฉะนั้นก็ ฝากที่ร้านนะคะ ช่วยช่วยเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม ทำให้ ด้วย
ซึ่งมันก็เลยแบบคือปอนอาจจะชินกับนุ้ยแล้วเพราะเขาจะรู้ เพราะเขาอยู่กับนุ้ยมานานอืม
เพราะว่านุ้ยก็จะเจอแบบเนี้ยเรื่อยๆ

แรกๆเขาก็ตกใจ เออแต่หลังๆ พอนุ้ยบอกว่า แป๊บนึง อะไรเงี้ย เขาก็จะเขาก็จะนั่งรออ่า เฮ้ยอืม
เอาแต่วันนี้ได้ได้หลายเรื่องเลยนะจากพี่นุ้ยอะ ใช่

ใช่มาจบที่ รับบท พี่ป๋องกพลหนึ่งบอกได้เลยว่า
วันนี้เราคุยกับพี่นุ้ยสนุกมากจริงๆต้อง ขอบคุณพี่ นุ้ยมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่มาร่วมเอ่อพูดคุยสนุกกับรายการ ของเรา ขอบคุณนะ

ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงค่ะ

วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
แล้วก็อาทิตย์หน้ามาพบกับพวกเราในเรื่องความจัดจ้านได้แน่นอนค่ะ

อยากให้เราจัดเรื่องอะไรสามารถส่งข้อความนะคะมาได้

กลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็น

วันนี้นะคะลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่กับรายการ
จัด จ้าน ย่าน วิภา สวัสดี ครับ จัด จ้าน ย่าน วิภา สวัสดีค่ะ อยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง
เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้
ลีลาการจีบหญิงของกันนภัทรเนี่ยคือสุดๆนะ
ส่วนใหญ่เวลาจีบเนี้ยทำไง เฮ้ย เอาดิ

คำนี้คือคำพูดของผู้หญิงคนนั้นเลยนะ

อันนี้คือไม่เคยออกรายการไหนมาก่อน และไม่เคยบอกใครมาก่อน
ว่ามีสักคนเข้าใจ ก็เวลาจะออกคอนเสิร์ตมาเอาโปสเตอร์เนี่ย

หายเกลี้ยงเลยก็เลย รู้ว่าอุ้ยตาย ดังแล้วเหรอเนี่ย ใช่ โอ้ยเจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ดแบบอะไรอยู่เหมือนกัน
แบบเล็กๆนะแบบแบบแบบเจ็บนิดๆ

ห้า
แบบเจ็บติดติดไปทั้งป่ะ